เขาหน่อยค่ะเพราะว่าคนเขาเลี้ยงสุนัข
แล้วสุนัขก็หายไปเป็นใครใครก็ต้องห่วงใช่ไหมคะ
ช่วยตามหน่อยค่ะว่าสุนัขมันไปไหนค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าบ้านเลขที่หนึ่งเก้าสามหมู่สามตำบลเสม็ด

วันที่หนึ่งสิงหาคมสักประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
มีลูกหมาตัวหนึ่งวิ่งอยู่ถนนแบบนี้ค่ะ
แล้วจู่ก็มีผู้หญิงขี่รถจักรยานยนต์มา
เหมือนกับว่าจงใจดิ่งมาหาเจ้าหมาสองตัวนี้เลยมาหาตัวนี้เลยนะคะ
แล้วก็จากกล้องวงจรปิดเนี่ยดูเหมือนว่า
เหมือนเขาจะนำอาหารหรืออะไรสักอย่างมาให้มันกินนะคะ
แต่สักพักหนึ่งคุณผู้ชมถ้าสังเกตดีนะดูหน่อย

เขาอุ้มลูกหมาตัวนี้หนีหายไปเลย
แต่ต้องบอกว่าหมาตัวนี้มีเจ้าของนะคุณ
จะมาอุ้มสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้ไม่ได้
เจ้าของสุนัขก็คือคุณนัฐกาลสิริวัฒน์อายุสามสิบปี
พอทราบเนี่ยก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดไป
ให้ตำรวจเอามาแจ้งความ
บอกว่าเนี่ยค่ะม้าหนูหายไป

คือมันก็คงสนมันก็ออกจากบ้านมานะคะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะคุณพ่อกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่

เผลอแป๊บเดียวมารู้ตัวอีกทีคือ
หมาน้อยหายไปแล้วก็เลยต้องประกาศแบบนี้ล่ะค่ะ นี่เอามาคืนเถอะค่ะเพราะว่าเอาเอามันมาไกลอะแล้วก็คือเลี้ยงกันมาแต่เล็กอะตั้งแต่แบบป้อนนมมันอย่างเงี้ย คิดถึงมันมันตัวยังน้อยอยู่เลยถ้ามาคืนอาทิตย์นี้เอามาคืนเถอะเอามาคืนเอามาปล่อยไว้แถวๆหน้าบ้านนี้ก็ได้นี่เอามา
มันตัวเล็กนะแล้วอาจจะตัดขนลักษณะดูเผิน

ถ้าไม่คืนภายในสัปดาห์นี้

มาคืนจุดเดิมที่คุณเจอตรงนี้ก็ได้

ถ้าเกิดไม่มาคืนต้องขออนุญาตนะ
ทำตามขั้นตอนของกฎหมายในข้อหารักทรัพย์ต่อไป

น้องหมาเองก็คงคิดถึงเจ้าของเขาแหละ ครับ